หูปินอยู่ในปลา
มันอยู่ในป่า ก็อยู่ตรงนั้น

นี่จัดมาที่ไหนมูไหนครับผม
น่ะ